ก็มีการสั่งการเรื่องการตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้นะครับ
โดยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

กรณีของเหตุโรงงานมิงตี้เคมิคอลจำกัดระเบิดนะครับ
ซึ่งนายอนุชาก็พูดถึงเรื่องของความเสียหาย
แล้วก็ผลกระทบที่มีต่อประชาชน
และที่พักอาศัยในรัศมีห้ากิโลเมตรโดยรอบ
แล้วก็ในส่วนของวัดวาอารามที่อยู่ใกล้

สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตอนนี้ได้ประสานช่วยเหลือ
เพื่อให้เป็นที่พักพิงบรรเทาผลกระทบให้แก่ประชาชนด้วย
เปิดวัดให้ประชาชนเข้ามาในรั้ววัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดบริเวณที่ห่างออกไป
หรือว่าวัดในบางจังหวัดในจังหวัดใกล้เคียง
คือตอนนี้มีประชาชนบางส่วนเนี่ย
เขาอบพยพไปวัดจังหวัดใกล้เคียงนะ
อย่างที่ฉะเชิงเซาก็มีประชาชนไป
ไปขอหลวงพ่อหลวงพ่อขออยู่ด้วย

จริงในที่พื้นที่สมุทรประการเนี่ย

ก็จะมีวัดบางพลีใหญ่กลางวัดบางฉลงใน

ใช่นะครับแต่ว่ามันก็มีวัดที่อยู่ใกล้

อันนี้ก็ต้องสำรวจความเสียหายของวัดด้วย
แล้วก็ต้องมีกำลังในการสนับสนุน
ช่วยเหลือวัดด้วยเพราะวัดต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับ
โดยนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
มีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหว
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
เพราะว่าตอนนี้ผลเอกประยุทธ์ก็ต้องกักตัวก่อนใช่ไหม

ต้องกักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อนนะฮะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ขอบคุณและชื่นชม
ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ทุกภาคส่วน
ทั้งเจ้าหน้าที่ปพบรรเทาสาภัยอาสาสมัคร
พลเรือนทหารและตำรวจทุกนายจากใจ
ระดมสรรพกำลังในการคลี่คลายสถานการณ์เพลิงไหม้
จากการระเบิดของโรงงานมิงตี้เคมิคอลจำกัดครั้งนี้นะครับ
สามารถควบคุมเพลิงแล้วก็ดับเพลิงได้ในที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะแผนการเข้าไปปิดวาว
ซึ่งเป็นจุดสำคัญของการเกิดเพลิงไหม้

ถือเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องควบคุมเฝ้าระวังการปะทุ
และความร้อนอย่างต่อเนื่องด้วยการฉีดน้ำลดอุณหภูมิครับ
ทั้งนี้มีการขอให้ประชาชนที่อพยพออกไปจากพื้นที่
ตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการ
อย่าเพิ่งกลับเข้ามาเพราะแม้ว่าจะดับเพลิงได้แล้ว
ยังคงมีควันจากสารเคมีที่อันตรายต่อร่างกาย
ดังนั้นขอให้ประชาชนรอฟังจากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่อไปก่อน

แล้วก็ตลอดช่วงที่เกิดเหตุนะฮะประชาชนเจ้าหน้าที่ต่างมีความเป็นห่วง
เป็นใยกันแสดงน้ำใจต่อกันช่วยกันอย่างสุดกำลัง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักพิงการบริจาคอาหารและน้ำ

ซึ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นพลังสำคัญที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่นายยกรัฐมนตรีขอบคุณทุกคน

และรัฐบาลจะดูแลผู้ได้รับผลกระทบ
แล้วก็เรื่องของการชดเชยและฟื้นฟูความเสียหาย
อย่างดีที่สุดและเร็วที่สุด

เพราะว่าประชาชนก็ทวงถามเรื่องเกี่ยวกับการตั้งโรงงานใกล้ชุมชน
หรือเอาชุมชนเข้าไปใกล้โรงงาน
มาตรฐานต่างในการควบคุมสารเคมีและการดับเพลิงนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสนับสนุนทั้งกำลังพล
แล้วก็ยุทธโปรกรณ์ให้แก่เจ้าหน้าที่ด่านหน้า

เพราะว่ามันมีทั้งการขาดกำลังพลขาดเรื่องอุปกรณ์ต่างเยอะนะฮะ
อันนี้พูดถึงเรื่องพื้นที่ของโรงงานเนี่ยนะคะ
คือนายกก็มีคำสั่งให้ทางรัฐมนตรีสำรวจแล้วนะ
ทั่วประเทศมีโรงงานลักษณะนี้อยู่ในพื้นที่ไหนจำนวนกี่โรงงาน
เพราะว่าเป็นการป้องกันไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วก็ในการประชุมคอรมอลวันนี้นะฮะ
ผ่าน video conference ก็แน่นอนว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็กระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นสองหน่วยงานหลักนะ
ต้องรายงานความคืบหน้าเหตุระเบิดโรงงานผลิตเม็ดโฟม
กิ่งแก้วครั้งนี้ทั้งภาพรวมเรื่องความเสียหาย
และสิ่งที่ต้องเยียวยาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ครั้ง